เลือดนะครับที่โคราชครับ

คู่รักคู่นี้นะฮะเขาก็คบหาดูใจกันมาหลายปีแล้ว
ตัดสินใจตกล่องปล่องชิ้นแต่งงานกันครับ

พอตกเย็นฉลองงานแต่งกลายเป็นว่า
เจ้าบ่าวจู่ๆชักปืนออกมายิงเจ้าสาวตาย
ยิงแม่เจ้าสาวตายยิงน้องสาวของเจ้าสาวตาย
ญาติที่มาร่วมงานมาช่วยงานโดนยิงตายหนึ่งเจ็บอีกหนึ่ง
และหลังจากนั้นเขาพิพากษาเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเขาเอง
ใช้ปืนกระบอกเดียวกันจบชีวิตตัวเองยิงตัวตายตามครับ
กลายเป็นไม่ใช่วันที่มีความสุขที่สุดนะคะ
เป็นวันแห่งความสูญเสียนะฮะซึ่งเจ้าบ่าวเนี่ยนะฮะเป็นอดีตนาวิกโยธิน
แล้วก็เป็นอดีตนักกีฬาพาราลิมปิก เขาพิการขานะครับ
เคยแข่งขันทั้งว่ายน้ำแล้วก็ยิงปืนด้วยระดับนานาชาติ
นายจตุรงค์หรือว่านายแจ็คเป็นเจ้าบ่าวอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ
ก่อเหตุยิงเจ้าสาว นางสาวกาญจนาหรือว่าปูอายุ สามสิบแปด นะฮะ
เจ้าสาวเนี่ยอายุมากกว่าเขาประมาณสักเก้าปี

ซึ่งคนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เขารัก
และตั้งต้องการจะเริ่มต้นสร้างครอบครัวด้วยกันทั้งสิ้นครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในงานเลี้ยงฉลองแต่งงานครับ
ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวที่โคราช

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยบ่าวสาวเขามีปากเสียงทะเลาะกัน
ตอนเช้าก็ยังแต่งงานกันชื่นมื้นเลยนะครับ
มีภาพถ่ายงานวิวามีแต่รอยยิ้ม
แต่ว่าพอตกเย็นเนี่ยนะฮะจู่ๆไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
ครอบครัวนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณผู้ตาย
ที่บริเวณบ้านหลังที่เกิดเรื่องนะครับ
ก็จุดทูบนำสิ่งของส่วนตัวมาวางไว้ตรงจุดที่
แต่ละคนโดนยิงตายและมีการกล่าวทำพิธีเชิญดวงวิญญาณครับ
หลังจากนั้นก็เตรียมนำของใช้ทั้งหมดไปไว้ที่วัดหลวงราชบำรุง
กมเจ็ดสิบเก้าที่ตำบลวังน้ำเขียวเพื่อบำเพ็ญกุศลนะฮะ
ญาติญาติต่างก็โศกเศร้าเสียใจ
เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านระแวกแถวนั้นบอกว่า
คืนวันที่เกิดเรื่องเนี่ยนะฮะเห็นว่าช่วงคืนวันก่อน
ช่วงประมาณสี่ทุ่มได้ยินเสียงดังขึ้นปั้งหลายนัด
จากนั้นเสียงก็เงียบไปตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเสียงประทัด
เพราะรู้ว่าบ้านนี้เป็นบ้านงานจัดงานแต่งเลี้ยงฉลอง
พอมารู้ข่าวตอนเช้าว่าเสียงดังปั้งนั้นไม่ใช่เสียงประทัด
เป็นเสียงปืนแล้วมีคนตายที่น่าเศร้าคือทั้งเจ้าบ่าวทั้งเจ้าสาว
แม่เจ้าสาวน้องสาวของเจ้าสาวญาติเจ้าสาวโดนยิงตาย

คือทั้งหมดนี้ครอบครัวฝ่ายหญิงสนิทกับเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
ส่วนสาเหตุนั้นเพื่อนบ้านบอกว่าเอาจริงก็ไม่รู้หรอกว่าเกิดจากอะไร

ซึ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเห็นว่าคบหาดูใจกันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ

คือทั้งสองคนเนี่ยแม้ว่าเขาจะอายุมากกว่า

แต่อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข
ไม่ใช่อุปสรรคในการกีดกั้นเรื่องความรัก

สันนิษฐานว่าฝ่ายหญิงเป็นคนหน้าตาดีครับ
ทำให้ฝ่ายชายอาจจะมีความหึงหวง
และบวกกับตอนช่วงเย็นกินเหล้าไปด้วย
อาจจะเมาและเกิดทะเลาะกัน
รวมทั้งมีการสันนิษฐานว่าอาจจะถูกมีการพูดจาดูถูกดูแคลนปมด้อย
เขาขาพิการไง เลย อืมก็ อาจจะมีเป็นไปได้ว่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไหม
อาจจะฟิลขาดหรือไม่อย่างไรซึ่งสาเหตุที่แท้จริงนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ

ประมาณหกนัดมันปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งอย่างนี้นะ
นัดสุดท้ายเนี่ยนัดสุดท้ายมันเงียบหายเลย

ไม่ออกมาแล้วกลัวเนอะสงสารหลานเนอะ
แม่มันก็ตายพ่อมันก็ตายไปแล้วเนอะ
มันก็อยู่แต่หลานเนอะลูกสาวมันก็ลูกสาวกำลังเป็นสาวกำลังสวยเนอะ
ลูกสองคนนะวะเพิ่งเห็นเมื่อวานนี่

กลายเป็นงานแต่งเลือดเลยนะคะ